สมมุติคนมาบางแสนส่วนใหญ่จะนู่น มาจากทางวงเวียนบางแสนใช่ไหม ครับ
เป็นแบบนี้แล้วนะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมไปดูครับไปดูฮะ
แหลมแท่นจุดชมวิวยอดนิยมของบางแสนอีกแห่งหนึ่งนะครับอยู่ทางทิศเหนือของชายหาดบางแสน
คือเป็นแหลมยื่นออกไปในทะเลครับบรรยากาศวิวมันสวยเหมาะกับการถ่ายรูปมาก
แล้วยิ่งเย็นเย็นแดดร่มลมตกนะนี่แหละครับ
โอ้โหปัจจุบันนะครับเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะครับและปรับภูมิทัศน์
โอ้โหสวยดูทันสมัย
นี่แหละครับการออกแบบพื้นที่ตรงนี้นะครับ
นายกตุ้ยก็คือคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เทศบาลนะครับพัฒนาพื้นที่ของแหลมแท่นให้สวยงามทันสมัย
คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับ
มีการทำทางลาดนะครับลงไปยังชายหาดด้วย
แล้วก็ปลูกต้นไม้ร่มรื่นนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีโครงการศาลาราชนาวีนะครับ
ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม
ให้เป็นลานอเนกประสงค์กลางทะเลครับ

มันก็จะเป็นการที่แหลมแท่นของเราก็จะสมบูรณ์แบบ

จะมีคนมาเดินเพราะว่าตัวงานสถาปัตยกรรม
ที่เราสร้างมาใหม่เนี่ยจะมีความโดดเด่น

หน้าตาจะสวยงามแล้วก็เป็นแหล่งที่ใช้ตกปลา
ตรงนี้เราเป็นแหล่งที่ใช้ตกปลากันมานานอย่างทุกวันนี้ก็ยังมีคนมาตก ปลา ตลอดนะครับแล้วยังเห็นไหมฮะนกนก เนี่ยนกอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับ
กระยางนกอะไรก็อยู่ตรงนี้เยอะนะครับแล้วก็เราจะทำเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวถ่ายรูป แล้วก็จะเป็นแหล่งตกปลาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ครับ โอ้ เนี่ยพี่เบิร์ต ได้เห็นแบบบรรยากาศเนาะเปลี่ยนไปแล้วนะวันนี้ ฮะ ถึงบอกไง

ต้องไปแวะถ่ายรูปแหลมแท่งกันก่อนนะต้องแวะไปแหลมแท่งถ่ายรูปกันก่อน